กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ
ผมได้อ่านคำแถลงนโยบายทั้งหมดของรัฐบาลแล้วนะครับ
ก็เป็นนโยบายกว้างๆจะเป็นส่วนใหญ่คงมีบางเรื่องแล้วก็เป็นส่วนน้อยเท่านั้นที่ลงในรายละเอียด
ผมมีเวลาห้านาทีน้อยมากนะครับ
ขออนุญาตยกสองสามเรื่องเท่านั้นนะครับที่จะมาอภิปรายในวันนี้
เรื่องแรกครับ เรื่องการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
เรื่องนี้ไม่ปรากฏชัดเจนในนโยบายรัฐบาลครับ
มีข้อความรวมๆเป็นข้อความสั้นๆไม่กี่บรรทัดในหน้าสิบสองเท่านั้นนะครับ
สนับสนุนให้มีความร่วมมือระหว่างรัฐกับประชาชนระหว่างประชาชนกับประชาชนที่มีความแตกต่าง
ทางความคิดศาสนาอุดมการณ์ให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขภายใต้หลักนิติธรรมที่เข้มแข็งครับ
เรื่องการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่มีอะไรครับ
ผมสนับสนุนเต็มที่ที่จะให้การแก้ไขปัญหา เรื่องนี้ลุล่วงไปได้เป็นอย่างดีครับ
มี ข้อสังเกต สองสาม ประเด็นที่จะฝากไปในเรื่องนี้เท่านั้นเองครับ
ประเด็นแรกครับ ไม่มีการเจรจาสันติภาพกับกลุ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ในการแก้ไขมาที่ผ่านมา ถ้าจะมีก็คงจะมีแต่การพูดคุยหรือเจรจาเพื่อสร้างสร้างสันติสุขเท่านั้น
เพราะในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเนี่ยขอเรียนว่าไม่มีสถานการณ์สู้รบ
ไม่มีสถานที่เป็นสถานการณ์สงครามนะครับ
ทหารที่ลงไปปฏิบัติงานในพื้นที่นั้นก็ลงไปช่วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจในการรักษาความสงบเรียบร้อยและบังคับใช้กฎหมายเท่านั้น
ไม่ได้ลงไปสู้รบกับใคร เพราะฉะนั้นการเจรจาสันติภาพจึงไม่มีแล้วก็มีไม่ได้ เพราะไม่มีสถานการณ์อย่างเช่นที่ว่านั้น
ถ้าจะมีก็เป็นเรื่องของการพูดคุยสันติสุข คือการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเปิดพื้นที่พูดคุยกับคนไทยในพื้นที่ที่ไม่สบายใจ
รู้สึกว่าตนไม่ได้รับความเป็นธรรม จากการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ ต้องการให้รัฐรับรู้ปัญหาของตน รับรู้การมีอยู่ และอัตลักษณ์ของพวกเขาอย่างสมศักดิ์ศรีเท่านั้น
ดังนั้นการใช้คำเหล่านี้ต้องใช้อย่างระมัดระวัง
เพราะว่ามันจะมีผลผูกพันในทางกฎหมายระหว่างประเทศ
เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องยิ่งระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นนะครับ

คำนี้ในทางการเมืองการปกครองไม่มีแล้วนะครับ

แต่ว่าอาจจะมีอยู่ได้ในทางประวัติศาสตร์ในทางวัฒนธรรมประเพณีกีฬา

อย่างเช่นนครพิงค์ สิงหานครศรีสัชนาลัยล้านนาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ที่ผมตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับถ้อยคำเหล่านี้มา
ก็เพราะว่ามันมีที่มาที่ไปและมีความหมายในทางสากล
แล้วก็ข้อผูกพันในทางกฎหมายระหว่างประเทศ
เพราะงั้นเนี่ยประเทศไทยนั้นเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งเดียวที่แบ่งแยกไม่ได้
คำใดๆหรือการกระทำใดๆที่ขัดหรือแย้งกับบทบัญญัตินี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องทั้งสิ้น
ดังนั้นทุกฝ่ายต้องให้ความระมัดระวังสูงสุดในเรื่องพวกนี้ครับ
เรื่องที่สองครับ เรื่องของนโยบายด้านกระบวนการยุติธรรมและความยุติธรรมในสังคม
เรื่องนี้ปรากฏข้อความสั้นๆเพียง สองสาม บรรทัด ในหน้า สิบสอง ของนโยบายที่รัฐบาลแถลงเท่านั้น
ในเรื่องของการส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แต่สั้นแค่นี้ก็พอแล้วครับเพราะว่าปัญหาเรื่องนี้อยู่ที่การปฏิบัติครับ
ผมเรียนนะครับเรื่องในความเป็นธรรมนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
คนเราอาจจะเกิดมาแล้วก็มีความแตกต่างกันทั้งเพศผิวพรรณยากดีมีจน
นั่นเป็นเรื่องที่ยอมรับกันได้ จะโทษบุญทำกรรมแต่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
แต่เรื่องของความไม่เป็นธรรมเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันตามกฎหมายนั้นเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่กระทบจิตใจ มันเป็นเรื่องที่บาดลึกถึงความรู้สึกของผู้คนในสังคมอย่างรุนแรง
และเป็นเรื่องที่ยอมกันไม่ได้ บางคนถึงขนาดยอมตาย นะครับถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ท่านประธานครับเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมเราไม่หยุดหย่อนนะครับ
เจ้าพ่อเจ้าแม่ผู้มีอิทธิพล อดีตนักการเมือง หมายจับต่างๆออกไม่ทัน
คดีหมดอายุความก่อนที่จะ ออกหมายจับก็มีให้เห็นบ่อย
เมื่อต้องคดีก็ไม่มีใครยอมติดคุก
หรือติดคุกก็มีอภิษฎได้รับการยกเว้น
เกื้อกูลต่างๆมากมายแบบ ลดแลกแจกแถมกัน อุตลุดไปหมด
ลูกคนรวยระดับโลกระดับชาติ
ขับรถชนคนตายก็ได้รับการช่วยเหลือจากกลไกต่างๆ

จนบัดนี้ยังไม่สามารถเอาตัวมาดำเนินคดีได้

เมื่อเร็วๆนี้ก็มีกรณีของอดีตผู้นำประเทศ
ซึ่งต้องคดีถึงที่สุดหลายคดี
หลบหนีไปหลายปีแล้วก็ได้กลับมาขอรับโทษ
แต่การกลับมากลับได้รับการยอมรับ การต้อนรับนะครับ

ตั้งแต่เดินทางมาถึงเข้าเรือนจำกลาง
และอยู่แค่นั้นอยู่ในนั้นไม่กี่ชั่วโมงก็ได้รับการอนุญาต

ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ผมขออนุญาตท่านผู้อภิปรายเมื่อสักครู่นี้ครับ

ท่านพูดถึงบุคคลภายนอกนะครับ
ซึ่งมิอาจมาชี้แจงที่นี่ได้
ถ้าเป็นไปได้นะครับท่านประธาน
ผมอยากจะให้ท่านยกคำอภิปรายท่านเมื่อสักครู่นี้ออก

คนภายนอกไม่มีสิทธิ์ที่จะมา
กล่าววาจาใดในสภาแห่งนี้ได้

ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอ่ยชื่อบุคคลข้างนอก
แต่ว่า คำพูดก็อาจจะเข้าใจได้
ต่อไปขอให้เว้นเว้นไว้หน่อยนะครับ
เพราะบุคคลข้างนอกไม่มาไม่อาจจะมาชี้แจงได้ครับ

เคารพการวินิจฉัยของท่านประธานนะครับ
เพียงแต่จะยกตัวอย่างให้ฟังท่านเองว่ามันมีกรณีอย่างนี้
ซึ่งเป็นกรณีที่ผู้คนรู้กันทั้งประเทศนะครับ
ผมก็ไม่พูดถึงนะครับ
ประเด็นที่ผมจะเน้นย้ำในเรื่องพวกนี้จากตัวอย่างที่ผมพูดถึงก็คือว่า
เราจะบอกกล่าวเรื่องราวเหล่านี้ต่อลูกหลานต่อคนในสังคมอย่างไร
เราจะอธิบายเรื่องความเป็นธรรม ความเท่าเทียมกัน ความเสมอภาคอย่างไรนะครับ
เพราะว่าสิ่งที่เห็นอยู่จนเจนตาก็คือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามนั้นนะครับ
ก็ฝากท่านนายกฝากรัฐบาลนะครับช่วยกันดูแลเรื่องพวกนี้ให้เป็นไปตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด
แล้วก็ขอละครับอย่าท่องคำว่าได้ดำเนินการทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎกติกา
แล้วนะครับเพราะว่าผลมันออกมาไม่เหมือนกันนะครับ
ถ้าเปรียบเทียบสิ่งนี้กับการเป็นโจทย์เลข
สังคมนี้ต้องการสิ่งที่ถูกต้องทั้งวิธีทำแล้วก็คำตอบที่ออกมาครับ
ผมไม่อยากจะเห็นสังคมนี้ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องน้ำพึ่งหยดเดียว
อย่าเหยียบย่ำหัวใจอย่าเหยียบย่ำความรู้สึกของคนทั้งประเทศนะครับ
กระทั่งยอมรับไม่ได้แล้วกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่เราไม่คาดคิด
ในส่วนในส่วนของการบริหารบุคคลการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ
เป็นเป็นในนโยบายมีแต่เรื่องการบริหารการแผ่นดินสั้นๆเท่านั้นนะครับ
แต่ว่า ก็โชคดีครับที่ท่านนายกได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับสื่อ
เมื่อเร็วนี้นะครับว่าท่านไม่เห็นด้วยกับการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่ง
และเมื่อพูดถึงตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติที่จะว่างลง
เร็วนี้เนี่ยมีข่าวสะพัดว่าจะมีนายตำรวจใหญ่ท่านหนึ่งจะมานั่งในตำแหน่งนี้
ท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้ยินข่าวนี้ และท่านยืนยันว่าต้องวางคนให้เหมาะสม
กับความรู้ความสามารถไม่งั้นขวัญกำลังใจของข้าราชการจะเสียหมด นับเป็น
เรื่องที่ดีนะครับที่ท่านพูดและรับรองอย่างแข่งขันอย่างนี้ก็ฝากให้
ดูแลเรื่องนี้ให้เป็นไปตามระบบคุณธรรมซึ่งเป็นหัวใจของระบบ
ราชการ โดยเฉพาะท่านดูแลสมชอยู่โดยตรงอยู่แล้วนะครับ
หากท่านทำได้ผมคิดว่าท่านได้รับความแทร่ซ้องได้รับการ
เคารพนับถืออย่างจริงใจจากบรรดาข้าราชการอย่างแน่นอน
ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนเมื่อครั้งที่ผมโดนโยก
แล้วเอาคนอื่นมานั่งแทน
อย่าแก้ปัญหาที่หนึ่งและไปสร้างปัญหาอีกที่หนึ่ง
โดยไม่คำนึงถึงระบบคุณธรรมจนเกิดรอยด่าง